ก้าวข้ามปีใหม่มาหลายคนปีชงกังวล

ชงดีนะครับพร้อมจะต่อสู้กันไปกับปีนี้
แต่หลายคนเนี่ยพอรู้ว่าปีชงก็ไปแก้ชงกัน

บางคนก็ซื้อเรียกว่าเป็นเครื่องมือ
เครื่องวัตถุมงคลมาติดตัวเอาไว้
เพื่อที่จะให้สบายใจในปีชงปีนี้
ก็เลยทำให้ร้านค้าต่างแถวเยาวราชคึกคักมากเลย
ร้านขายวัตถุมงคลก็ทำสินค้าออกมาวางจำหน่ายกัน

จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณกมลวัฒน์การิพัฒน์ค่ะ
ปีนักศัตริย์ที่ชงเต็มในปีนี้คือปีมโรง
ส่วนปีชงร่วมที่อาจจะประสบข้อกรรมด้วย
ได้แก่ปีจอ ปีฉลู และปีมะแม่ค่ะ
หลายคนที่เกิดปีชงนิยมไปไหว้เทพเจ้าองค์ไทยสวยเอี๊ยะ
ด้วยความเชื่อว่าจะช่วยให้เคาะร้ายผ่อนจากหนักเป็นเบา
จากนั้นจะมาหาซื้อวัตถุมงคล
พกติดตัวหรือตั้งบูชาไว้ที่บ้านเพื่อเสริมดวงชะตา
ใครที่อยู่ในปีมโรงหรือแม้กระทั่งในรอบอื่นต่อไป
ที่เวลาคุณถูกทักว่าชงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะแย่เสมอไป
นะครับบางคนชงแล้วรวยขึ้นก็มี
โดยเฉพาะในปีใหม่นี้ปีมะโรงจัดว่าเป็นปีที่ มีพลังของธาตุดิน
ในโหรศาสตร์จีนในปีใหม่เราจะเป็นปีจอทัศดินด้วย
บอกเป็นธาตุเดียวกัน คนธาตุเดียวกันชงเนี่ยไม่ค่อยแรงมาก
และบางทฤษฎีก็ถือว่าเป็นงานชงที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
เรื่องของโชคลาภการเงินที่ดีขึ้นได้ด้วย
เครื่องรางของขลังเนี่ยก็เป็นความเชื่อนะ
ผมมองว่าอะไรที่ทำแล้วมันสบายใจนะแล้วมันไม่ได้เกินกำลังเข้าไป
นะครับไม่ใช่เขาโบเลยเขามีปีเสียฝังเพชร
ต้องไปบูชามาเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรอย่างนี้
อย่างนั้นก็จะหนักไปหน่อยนะผมว่าอะไรที่แบบเราพกไว้อุ่นใจ
และที่สำคัญคือว่ามันจะมีประโยชน์มาก
ก็คือว่าเมื่อเราดูแล้วแล้วเราเตือนสติตัวเองว่า
ที่เราพกอันนี้อยู่เนี่ยก็เพราะว่าปีนี้ชงนะ
ทำอะไรก็ต้องระวังทำอะไรก็ต้องรอบคอบให้มากยิ่งขึ้น
อันนั้นคือประโยชน์ของเครื่องลางจริง
ร้านค้าวัตถุมงคลย่านเยาวราช
คึกคักบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
นำวัตถุมงคลออกมาวางจำหน่ายเป็นจำนวนมาก
สำหรับวัตถุมงคลที่ขายดีที่สุดคือปีเสีย
สำหรับแก้ชงปีมโรงเชื่อว่ามีพลังอนุภาพ
คุ้มครองให้แค้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขตลอดทั้งปี
ส่วนวัตถุมงคลแก้ชงปีจอคือกบคาบเหรียญ

ฉลูเชื่อว่าพกเต่าจะช่วยเสริมให้มั่นคงร่ำรวย
และฮกลกซิลช่วยให้คนปีมะแม่มีอำนาจและสุขภาพดีค่ะ
โดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกซื้อประเภทจี้พวงกุญแจเล็กๆ เพราะพกพาสะดวก
ส่วนราคาขายปีนี้ไม่ได้มีการปรับขึ้นราคานะคะ
เฉลี่ยอยู่ที่ชิ้นละ สามสิบถึงสองร้อย บาท
มีแล้วก็สบายใจ ติดหน้าบ้าน
ถ้าเป็นอันเล็กเราก็ติดกระเป๋าติดเป๋าตังค์อะไรอย่างนี้
มันมันช่วยให้เราสบายใจ
บายใจ ก็ดีอะ
ก็พ้นจากจากเล็ก ก็หายไปเลยจากใหญ่ก็มาเล็กก็หายไปเลยอย่างนี้

ก็นึกถึงให้อยู่เย็นเป็นสุขอะไรอย่างนี้

ที่เรานับถือไว้นะที่ไหนแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็คิดคิดในทางที่ดี
แผ่นป้ายคำมงคลอักษรภาษาจีน
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ได้รับความนิยม
มักไปติดไว้ที่บ้านหรือที่ทำงาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ร้านเจริญศิลป์ที่เขียนอักษรจีนขายมากว่า ห้าสิบ ปีเล่าว่า
ในช่วงนี้ยาวไปจนถึงช่วงตุดจีน
มีลูกค้ามาซื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว
เมื่อเราได้วัตถุมงคลค่ะติดไม้ติดมือแล้วนะคะ
ก็จะช่วยให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
แต่หากอยากจะมีพลังมากขึ้นกว่านี้นะคะ
แนะนำว่าการไปทำบุญช่วยเหลือชีวิตสัตว์
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกวิธีการแก้ปีชง
และปัดเป่าสิ่งไม่ดีได้เช่นกันค่ะ

เป็นการทำบุญที่ชาวพุทธเชื่อว่า
จะช่วยต่ออายุไขและเสริมดวงชะตา

แต่แม้จะได้ทำบุญแก้ปีชงแล้ว
สิ่งสำคัญที่ทุกคนควรถือปฏิบัติ
คือการคลองสติในการดำรงชีวิต
กมลวันการีพัฒน์ข่าวทรัฐทีวีรายงาน
หลายคนไปทำบุญแก้ปีชงมาแล้วนะครับ
แต่คาถาสำหรับการแก้ปีชงที่ดีที่สุดก็คือ
คิดดีพูดดีและทำดีนั่นเองนะครับ